คดีผอที่โคราชกับนักเรียนชั้นม
เกี่ยวกับความสัมพันธ์เชิงชู้สาวเนี่ยนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้แม่ของน้องชั้นม๒
ก็มีการแจ้งความเอาผิดทั้งกับผอโรงเรียน

ในข้อหากระทำชำราวลูกสาวเนี่ยนะคะ
วันนี้ทีมข่าวของเราโทรศัพท์ไปด้วยนะ
ไปถามผอเลยถึงเรื่องนี้
พอบอกว่าโอ้โหตอนนี้ผมแย่เลย

แล้วผอก็ย้ำด้วยนะคะว่า

หลุดที่ผ่านมามันเป็นภาพตัดต่อ
นอกจากนั้นค่ะคุณผู้ชมต้นสังกัดเอง

การจะสอบวินัยร้ายแรง
จะเริ่มต้นดำเนินการในสัปดาห์นี้แล้วนะคะ

รักษาราชการแทนศึกษาธิการ

บอกว่าคณะกรรมการสอบสวนวินัยร้ายแรง

ผู้อำนวยการโรงเรียนในอำเภอบัวใหญ่เนี่ย
จะเริ่มกระบวนการสอบอย่างเป็นทางการ

ระดับผู้บริหารเขตพื้นที่การศึกษา
มีหัวหน้ากลุ่มงานนิติกรสำนักงาน
ศึกษาธิการจังหวัดนครราชศรีมา

ผู้บังคับบัญชาระดับสูงให้ความสนใจมากค่ะ

สกุลประดิษฐ์ปลัดกระทรวงศึกษาธิการ หรือแม้กระทั่งนายวิเชียรจันทรโณทัยผู้ว่าราชการจังหวัดนครราชสีมา
ประธานคณะกรรมการศึกษาธิการจังหวัดนครราชสีมา ก็เป็นห่วงนะคะ พร้อมทั้งมีการกำชับ
ว่าให้เร่งสอบสวนวินัยร้ายแรงให้เสร็จโดยเร็ว
เพราะว่ากรณีนี้อยู่ในความสนใจของประชาชน

ตอนแรกกรอบระยะเวลาในการที่จะสอบวินัยร้ายแรง
ก็คือ หก เดือน หรือว่า หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน
แต่ทีนี้ก็บอกว่าเรื่องนี้คนสนใจเยอะค่ะ
ยังไงก็ต้องเร่งดำเนินการให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุดนะคะ
ซึ่งก่อนหน้านี้ทางศึกษาธิการจังหวัดเนี่ยมีคำสั่งพักราชการ
ผอคนนี้ไปแล้วแล้วก็คณะกรรมการสอบสวน
ก็พร้อมที่จะให้ความเป็นธรรมรวมถึงเปิดโอกาสให้ทางผอเนี่ย
ชี้แจงตามกระบวนการสอบสวน แล้วก็ยืนยันด้วยนะคะ
ว่าศึกษาธิการจังหวัดนครราชศรีมาจะดำเนินการเรื่องนี้ให้เสร็จโดยเร็ว
ให้ยุติธรรมโปร่งใสใครผิดต้องถูกลงโทษ
ไม่ได้ช่วยเหลือกันตามที่มีการวิพากษ์วิจารณ์กันนะคะ
แล้วเมื่อช่วงบ่ายที่ผ่านมาคุณผู้ชมผู้สื่อข่าวของเรา
โทรศัพท์ไปหาผอเลยนะคะ แล้วก็ไปสอบถาม
ว่าชีวิตตอนนี้เป็นยังไงผอก็ตอบมาค่ะ
บอกว่าตอนนี้ขัดสนเพราะว่าไม่มีเงินเดือน
คือตอนแรกที่ไปตรวจมาหมอบอกว่าเป็นวรรณโรค
แต่ก็ต้องไปตรวจโดยละเอียดอีกทีหนึ่งนะคะ
คือป่วยด้วยเงินไม่มีด้วยแล้วก็ยังต้องสู้กับคดีความ
โดยวันที่ เจ็ด กุมภาพันธ์วันพุธนี้ค่ะ
พอก็ยืนยันนะคะว่าจะไปพบกับพนักงานสอบสวนที่สพบัวใหญ่อย่างแน่นอน
รวมถึงเตรียมหลักทรัพย์ในการที่จะประกันตัวเพื่อออกมาสู้คดี
หลังจากที่ถูกแจ้งข้อหาเพิ่มเติม
ซึ่งตอนนี้เนี่ยรอให้ทางพนักงานสอบสวนเนี่ยนะคะโทรศัพท์มา
นัดหมายเรื่องของเวลาอีกครั้งหนึ่ง
แต่อย่างไรก็ตามค่ะพอปฏิเสธทุกข้อกล่าวหา
แล้วผอก็บอกนะคะว่าผมขอต่อสู้คดีในชั้นศาล
ให้ทุกอย่างเป็นไปตามกระบวนการยุติธรรม
นักข่าวก็ถามค่ะว่าเอ๊ะแล้วเนี่ยไลน์ที่คุณผู้ชมเห็นอยู่หน้าจอเป็นไลน์หลุดออกมา
มีทั้งเรียกที่รักจ๋าเมียจ๋าเป็นรูปถ่ายที่โอบกอด

อันนี้ผมโดนคนอื่นใส่ร้ายป้ายสี
อย่างข้อความที่เขียนว่าที่รักหรือเมียที่รัก
อันนี้เขาดัดแปลงเขาตัดต่อเขาแก้ไข

ส่วนเรื่องรูปที่มีการโอบไหล่
ข้อความมันตัดต่อยังไงข้อความในไลน์เนี่ย

เรื่องรูปคุณเข็มมาสอนคุณผู้ชม
พอบอกว่าอ๋อเนี่ยนักเรียนก็มาถ่ายเซลฟี่กับผม

นักเรียนเนี่ยมาถ่ายกับผมแบบนี้หลายคนเลย
เอ็นดูแล้วก็โอบกอด

แล้วผอบอกอีกด้วยนะคะบอกว่าเรื่องราวที่มันเกิดขึ้น
ถามว่าแล้วทำไมผอถึงคิดว่าโดนใส่ร้าย
พอบอกว่าเพราะว่าผมเนี่ยเพิ่งย้ายมา
รับตำแหน่งผอที่โรงเรียนนี้ได้สามเดือน

ผมก็โอ้โหปฏิบัติงานเขาเรียกว่าดำเนินการแบบเชิงรุก

ดังนั้นมันก็เป็นการปฏิรูปการทำงานทั้งหมดในโรงเรียน
คุณครูหรือบุคลากรในโรงเรียนเขาก็อาจจะชินกับระบบเดิม
แต่พอผมมาเปลี่ยนแปลงแบบนี้
ก็อาจจะกลายเป็นเรื่องเป็นราวเป็นความไม่พอใจ
แต่ยังไงก็ตามผมพร้อมที่จะสู้คดีตามกระบวนการยุติธรรม
แล้วก็มั่นใจว่าศาลจะให้ความเป็นธรรมกับผมด้วย